คุณผู้ชมงงมากไม่น่าเชื่อจริงแต่ก็ต้องเชื่อค่ะ
มาอีกแล้วนะสลากโอละเวงที่สกลนคร
ระหว่างป้าภัยกับป้ารัฐยังไม่ยังไม่จบเลยนะ
มีอีกเหรอคะ รางวัลที่หนึ่งสิบสองล้าน
การซื้อจองด้วยการเซ็นชื่อไว้ข้างหลังใช่ไหมใช่ค่ะ
นครปฐมเหมือนกันเด๊ะ ถอดกันมาเลยคุณจนดิฉันงง
แล้วงวดเดียวกันเลขเดียวกัน แค่เปลี่ยนชื่อตัวละครเหรอ?
ถูกต้อง ถูกต้อง แต่เปลี่ยนจังหวัดเหรอ
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าโอ้โหล่าสุดนี่ถึงขั้นตั้งทนายสู้คดีกันแล้วนะคะ

นายละม่อมบุญเสืออายุห้าสิบเก้าปี
เป็นชาวพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
บอกว่าสิบมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
เขาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลขออภัย
น่าจะสิบกุมภาพันธ์นะคะ

เขาก็ไปเล่าให้พนักงานสอบสวนฟังบอกว่า

แผงลอตเตอรี่ในวัดสว่างอารมณ์
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์

จ่ายเงินไปแล้วนะสี่ใบแรก
เพราะเอิญตาเหลือไปเห็นอุ้ยแปดสามห้าห้าสามแปดสองใบ
เลขมันสวยดีเนอะมันกลับกันไปกลับกันมา
บอกกับนายโกศลบอกว่าขอเสื้อนี้ด้วยได้ไหมอะ
แต่ว่าเตรียมเงินมาไม่พอ
ขอซื้อแต่ว่ายังไม่จ่ายเดี๋ยวเอามาจ่ายให้ได้ไหม

แล้วก็ฝากเอาไว้ฝากนายโกศลไว้
เขียนชื่อบนกระดาษที่แนบติดเอาไว้ที่สลาก
จนกระทั่งหนึ่งมีนาคมมาแต่เช้าเลยนะก่อนออกสลากอีกนะ

ตั้งใจเอาเงินมาจ่ายนายโกศลตามที่นัดกันเอาไว้

โกศลไม่มาขายลอตเตอรี่ไม่มาตั้งแผง
เบอร์ก็ไม่มีรอจนบ่ายก็ไม่มาสุดท้ายเดินทางกลับบ้าน
ตกเย็นเอาล่ะสิสลากชุดนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้าน
กลับมาหาพ่อค้าหวังจะเอาสลากแต่ก็หาไม่เจอ
ตามไปหาที่บ้านก็ไม่เจออีก
คลิปตอนแรกที่เราปล่อยไปเมื่อสักครู่นี้คือ
นายละม่อมไปหานายโกศลที่บ้านนะคะแต่ไม่เจอ

โกศลก็ไม่รู้ไปไหนสุดท้ายแล้วก็เลยตัดสินใจแจ้งความละกัน
แต่กรณีนายโกศลค่ะเขาไม่ได้หายไปไหนนะคะ
เพราะเขากับทนายความเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนสพนครชัยศรีไปก่อนหน้านี้แล้ว
มาให้ปากคำซึ่งนายอาทิตย์ว่องวสุทนายความของนายโกศล
พ่อค้าลอตเตอรี่บอกว่านายโกศลลูกความเนี่ย
เอาสลากกินแบ่งรัฐบาล แปด สาม ห้า ห้า สาม แปด เล่มที่สิบ ชุดที่ สิบแปด
แล้วก็เอาไปขึ้นเงินรางวัลในวันที่สองมีนาคมแล้วด้วย
มีหลักฐานชัดเจนและเขาบอกเขาจะแจ้งความกลับนายละม่อม

ต้องไปดูอีกว่าแล้วตกลงสลากที่เอาไปขึ้นเงินอันนั้น
มีชื่อนายละม่อมเขียนเอาไว้หรือเปล่าตามที่เขาบอกอะ
นั่นสิตามหาเหมือนกันเลยนะตามหาใบที่จะมีชื่อเซ็นอยู่อะ
ใช่ค่ะนครปฐมรอติดตามนะ
กลนครตามกันต่อป้ารัฐกับป้าภัยยังไงกันดี
พันธุ์ตำรวจเอกตรีวิทย์ศรีประพารองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสกลนครบอกว่า
คดีสลากอลละเวงที่สกลนครเนี่ยนะต้องดูสองประเด็นด้วยกัน
ประเด็นแรกก็คือสลากมันมีการถูกยักยอกจริงหรือเปล่า
ก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามีการซื้อขายกันไหม
ที่สองก็คือไอ้สลากที่ว่านี้มันถูกรางวัลที่หนึ่งจริงหรือเปล่า
ก็ต้องให้กองสลากไปตรวจสอบก่อนถ้าเกิดสมมุติว่ามีการไปขึ้นรางวัลจนครบหมดแล้ว
แล้วก็ไปเจอสลากใบที่มีเขียนชื่อภัยมณีข้างหลังเนี่ยอะ
ว่าสลากถูกรางวัลจริงแต่ถ้าไม่มีชื่อแต่มีร่องรอยขูดลบขีดค่า
ตำรวจก็ต้องมาใช้เวลาในการพิสูจน์อีกแต่เบื้องต้น
คืบหน้าไปกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีกไม่นานน่าจะสำเร็จแล้วนะ
อยากรู้แล้วสิอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนะคะรอนะคะ
ส่วนที่นครปฐมเพิ่งเริ่มต้นเนาะ
ซีรีส์นี้เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ใช่ค่ะ